อันนี้ไม่ต้องรอสองปีจู่ก็มีลูกแล้วเหมือนกัน

หลายคนก็งงอ้าวไปแต่งงานตอนไหนมีลูกตอนไหน

อยู่ก็อยากมีลูกกับเขาเหมือนกัน
ช่วงนี้ดาราดาราเยอะดาราเยอะมีน้องกันเยอะ
หลังจากที่นักแสดงแล้วก็พิธีกรชื่อดัง
คุณอ๊อกิรติเทพทันได้โพสต์ภาพสุดเซอร์ไพรส์
อุ้มลูกชายวัยแรกคลอดพร้อมกับเขียนแคปชั่น
ตอนแรกเห็นแวบแรกอ้าวลูกเพิ่งคลอดเหรอ
เออปรากฏว่าลูกเนี่ยคือคลอดมานานแล้วนะคะ

ชื่อว่าน้องวินนะคะเด็กชายทเดชเทพทันค่ะ

ก็คลอดมากับภรรยาสาวนอกวงการค่ะ
คุณง้อเขาแต่งงานมาแล้วหลายคนอย่าเพิ่งงง
ว่าเอาลูกมาจากไหนเขาแต่งกันมาเกือบสองปีแล้วนะ
ค่ะ เออซึ่งเหตุผลที่ไม่ได้บอกให้ทุกคนได้ทราบ
เนื่องจากว่าเจ้าตัวอยากจะรอวันที่ทุกอย่างในชีวิตลงตัว
ไม่ว่าจะเป็นงานในวงการแล้วก็ธุรกิจบริษัททัวร์ค่ะ

ก็ใช้ชื่อเอาไว้ว่าคุณก้อยวิพานะฮะ
โพสต์ภาพในวันแต่งงานช่วงนับนิ้วกันไปสิงหาคมปีห้าเจ็ดค่ะ
นี่ก็จะสิงหาห้าเก้าแล้วเนอะ
จะสองปีอะ พร้อมกับบรรยายความรู้สึกด้วยว่า โอ้
เป็นภาพที่อยากลงมาตั้งนานแล้วด้วยค่ะ
น่ารักผมเหมือนคุณพ่อ
ลูกอายุได้จะครบสองเดือนวันที่ยี่สิบสามนี้แหละ

คือฝั่งของเจ้าสาวคือคุณก้อย
แล้วก็ฝั่งของบ้านผมจัดกันที่บ้านเล็ก
คือผมว่าเขาน่ารักเกินกว่าที่ผมจะเก็บไว้ดูคนเดียวแล้วครับ

เพราะว่าพี่ทุกคนแต่ละสถานี
ก็เห็นผมมาตั้งแต่ผมอายุสิบเก้าตอนเข้าวงการใหม่
จนวันนี้ผมจะสี่สิบสองแล้วครับ
แล้วก็ลุ้นกันมาเสมอว่ามันจะมีครอบครัวไหม
ตอนแรกเนี่ยไม่ใช่ว่าจะไม่เปิดเผยแต่คือรอเวลาจริงครับ

พอวันนี้มันพร้อมทั้งอายุวัยวุฒิคุณวุฒิ

พร้อมที่จะสามารถดูแลครอบครัวได้ดูแลลูกน้องได้ดูแลลูกได้
มีอนาคตให้ลูกได้อะไรอย่างนี้ครับ
ต้อนรับดาวดวงน้อยเข้าสู่วงการบันเทิงอีกคนนึงแล้วกันนะคะ
สังเกตดิฉันเห็นเมื่อสักครู่ผมเหมือนคุณพ่อเลย
ผมชี้เหมือนพ่ออ๊อเลยน่ารักมาก น่ารักค่ะ
น่ารักน่าชังขอให้น้องสุขภาพแข็งแรงนะคะคุณอ๋อ